ใช่ค่ะอยู่ด้านหลังของเรานี่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น
ช่วงสายที่ผ่านมาเลยนะคะ กรณีทหารคลั่งแล้วก็กราดยิงอะ
ใช่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในวิทยาลัยการทัพบกนะฮะ
ในตึกกรมยุทธศึกษาทหารบกคุณผู้ชมฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาสักประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เพราะว่ามีจ่าสิบเอกคลั่งนะฮะแล้วก็ใช้อาวุธปืนในการยิงทหาร
ตอนนี้มีรายงานออกมาล่าสุดแล้วนะฮะ
ว่าทหารทั้งสามรายที่ถูกยิงเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
ตอนแรกมีรายงานออกมานะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตสองราย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
รายชื่อของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนะครับ
ก็คือจ่าสิบเอกนพรัฐอินทสุนทรซึ่งเป็นเสมียนของวิทยาลัยการทัพบกนะฮะ
ถูกยิงที่ศีรษะจนเสียชีวิตคาที่
รายชื่อที่สองก็คือจ่าสิบเอกประการสินส่งเสมียนของวิทยาลัยการทัพบกเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ
และบุคคลที่สามที่เสียชีวิตจ่าสิบเอกยงยุทธ์ปัญญานุวัฒน์
เสมียนของวิทยาลัยการทัพบกเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ก่อเหตุคือจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิมนะคะ อายุ ห้าสิบแปด ปี
ที่ยิงเพื่อนร่วมงานแล้วกลายมาเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กลายเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ

เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเร่งควบคุมสถานการณ์นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าของวิทยาลัยการทัพบกนะครับ
ตรงกรมยุทธศึกษาทหารบกถนนเทิดดำริเขตดุสิตนะครับ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตนะฮะได้เข้ามาใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุ
ร่ำให้เสียใจต่อการจากไปของน้องชายนะครับ
โดยระบุว่าเมื่อคืนยังนอนอยู่ที่บ้านเลย
พอตอนเช้าน้องชายก็มาทำงานตามปกติ
อีกสองปีน้องชายจะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ
ก็มาทราบข่าวว่าน้องชายถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็เสียใจมากนะฮะ
ยืนยันน้องชายไม่ได้มีปัญหากับใครเลย
โดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมงานนะครับ
ส่วนสาเหตุของการกราดยิงหรือว่าสาเหตุของทหารคลั่ง
แล้วก็กราดยิงในครั้งนี้นะฮะยังต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไป
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น เก้าโมงครึ่ง วิทยาลัยการทัพบก
เป็นเหตุให้มีทหารเสียชีวิตไปถึงสามราย
เป็นเหตุใหญ่ประจำวันนี้เลยนะครับ